สำหรับข่าวนี้ต้องบอกว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
สมกับเป็นละครฟอร์มยักษ์พรมลิขิต
สวัสดีอเจ้าทั้งหลาย

ต้องบอกเมื่อวานนี้นะคะทำเอาไอคอนสยามแตกเลยคุณผู้ชม

ป้ายไฟเชียร์ก็มาชุดไทยก็มี
แถมที่สำคัญหมูกระทะก็มาจ้า

หมูกระทะเสร็จปุ๊บทำไงล่ะพี่แจ๊กกะลินพุ่งตรงไปเลย

ก็ตอนแรกกะจะแบบว่าจะโซยเลยนะคะ

แต่มันน่ากินมากคุณผู้ชมแล้วบอกเลยงานนี้ฟีเวอร์มากนะคะ
ลูกเล็กเด็กแดงแม่นารวมไปถึงฝรั่งมังค่าก็มานะ

เขาไม่ให้เช่าชุดไทยก็มาใส่ชุดไทยโชว์กันแบบ
ถ่ายรูปเช็คอินกันแบบสนุกสนานเป็นแบบว่าครอบครัวแบบบรรยากาศแบบ happy มาก

นี่ใส่ชุดไทยมาแบบจัดเต็มเลยนะจ๊ะ
กับภรรยาเขาด้วยดูหล่อนะ
แล้วพอถึงเวลาเปิดม่านโชว์
โอ้โหคุณผู้ชมอลังการสมกับเป็นละครพรมลิขิตค่ะ
มีฟ้อนรำประกอบการร้องเพลงของหนุ่มสแตม

แสดงมันเยอะมากแนะนำตัวละครกันไม่หวาดไม่ไหวค่ะ
ที่เห็นหน้าจอที่เราคุ้นๆก็คือคุณแย้ม คุณนุ่นรมิดานะคะไอ้จ้อยนะคะก็เนี่ยไอ้จ้อยเนี่ยตรงนี้นะคะยายจวงแม่จุ๊บแจงก็มานะคะแล้วก็ดาราวัยรุ่นอีกเพียบเลยรุ่นลูกกันนะคะความสับสนเกิด อ่า

ต้องแบบว่าเอ๊ะคนนั้นเป็นใครคนนี้เป็นใคร เยอะ

คือยายผินนะคะคู่หูยายแย้ไม่มาใช่ไหมคะ

พี่ผิงพี่แย้ม พี่ผินพี่แย้มเออ
เป็นบ่าวของแม่การะเกดนะคะในเรื่องของนางเอก

โบ๊บะขนาดไหนไปชมเล็กน้อยเลยค่ะ

ขอชื่อหมออีกทีได้ไหมอะ

ผู้จัดละครพี่หน่องก็พาทัพนักแสดงมาให้สัมภาษณ์

เมื่อวานพี่แจ๊กรีนใส่ชุดไทยใช่ไหมคะดิฉันเนียนกรุบเออ

เอิ๊กอาร์กน่าจะเป็นแบบ

พูดคุยเมาส์มอยสนุกสนานค่ะ
ค่ะสาวเบลล่าก็เปิดใจถึงกระแสความสำเร็จค่ะเซอร์ไพรส์ตัวเองมาก
คือตอนแรกผู้จัดละครโทรไปถามบอกเบลล่าตอนแรกอะนะ
เรตติ้งเท่าไหร่ดีเบลล่าบอกไม่กล้าตอบเลย

สุดของละครของช่องไปเลยค่ะ

เซนเตอร์ติดตัวมาเท่าไหร่เธอให้คิดดูให้ลองเดาดู

รวมทั้งหมดสามสิบตัว
จริงปังแล้วก็ปังอีก นอนก่อน

คือมีติดต่อเยอะมากกว่านี้นะคะคือปังจริงค่ะ
แต่พอถามเรื่องหัวใจนะคะเบลล่าก็ขอสวมบทบาทเป็นแม่พุทธตานในเรื่อง
คือจะเก๋นิดนึงพูดแบบสไตล์วัยรุ่นค่ะ
ตอบคำถามพี่นักข่าวนะคะว่าตอนนี้หนูยังโสดสนิทไม่มีใคร
ที่ผ่านมาก็แบบไอโทพระแม่รัศมีขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะละแต่ไม่ได้นะคะ
ส่วนกับคู่จิ้นพี่โป๊ปเนี่ยแม้ชีวิตจริงยังไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะคะ
แต่ถ้าเป็นในจอเบลล่าตอบว่าพี่ได้กันแน่นอน

อาจจะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ

ไม่รู้ แต่ว่าในละครได้แน่
ไอโทรพระแม่แล้วต่อคิวอยู่

เรามันเล่นตัวเยอะไปหน่อยก่อนหน้า
เพื่อนมีลูกจนรู้สึกแบบเลี้ยงหลานเก่งมากอะ

คือแบบว่าส่วนตัวก็เป็นแฟนคลับแฟนละครเขาด้วย
แล้วที่สำคัญน้องเบลล่าบอกว่าสวัสดีคุณแม่ปรานีค่ะ
สวัสดี คุณแม่เบลล่า
เขาดูเราตลอดเลย
คือต้องบอกว่าขอบคุณคุณแม่ของคุณเบลล่าด้วยนะคะ
หนูก็เป็น เอฟ ซี ลูกสาวแม่เหมือนกัน เออ